คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปทานขนมที่มันเสียงดังมากเลย

ขนมปัง ใช่ขนมปัง

ลักษณะคุณคุณมีอะไรมีอะไรในใจกับผมเปล่า?
มีเวลาสักสามชั่วโมงไหม ใจใจเย็น

เดี๋ยวเล่าข่าวให้คุณผู้ชมเขาฟังก่อนเรื่องของขนมปัง
ที่จังหวัดนี้เขาบอกว่ามีมากมายหลายไส้ประมาณห้าสิบกว่าไส้

จริงไปกันหน่อยที่จังหวัดชนบุรีครับ
เห็นไหมล่ะวางเรียงราย

ขนมของร้านหมี่ปังอยู่บน

สัตตพงศ์ตำบลดอนหัวล่อ
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ

ชาวบ้านนักชิมพูดถึงความอร่อยของร้านนี้
แล้วก็ราคาถูกด้วย
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าขนมปังของที่ร้าน

ถ้านับแล้วมันก็มีเยอะแยะมากมาย

รวมสังขยาใบเตยใบตอง

ใบชะพู ใบชะพูไม่มี

ลูกเกดเนยสดช็อกโกแลต
ปูอัดมายองเนสชี้

แล้วก็มีซอสหมูเห็ดหอมฮ่องกง

พูดแล้วเนี่ยหมดเวลาแน่นอนนะครับถ้าไล่ให้ครบทุกไส้
เอาเป็นว่าเยอะมากตลอดทั้งวันเขาบอกว่ามีลูกค้าเดินทางมาซื้อขนมปังไม่ขาดสายนะครับ
ไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยดูดีกว่าว่าขนมปังที่ร้านนี้เนี่ย
มัดใจลูกค้าได้ยังไงกันนะใช้เชือกหรือเปล่าเนี่ย
ขนมปังเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่สูตรนานะมันเป็นของของต้นตระกูลนะฮะ
คือตรงเนี้ยเราก็เอามาเปลี่ยนแปลงทำให้มันทันสมัยขึ้นเท่านั้นเอง อ๋อ
แต่ว่าขนมของท่านท่านทำอร่อยอยู่แล้ว
ก็ขนมปังของเราเนี่ยเป็นขนมปังที่ใช้วัตถุดิบนอกผสมนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งต้นทุนสูงมาก เราอยากให้ทุกคนมาลองทานดู
เพราะว่าขนมปังของเราเป็นขนมปังที่รสชาติไม่เหมือนใคร
นุ่มหนักไม่ใช่นุ่มเบาอย่างทั่วไป

เดี๋ยวอธิบายความนิดนึงนุ่มหนักกับนุ่มเบาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
คือถ้านุ่มเบาร้านทั่วไปกัดเข้าไปไส้มันจะมี
กลวงคล้ายอากาศศูนย์อากาศอยู่ตรงนั้น
แต่ถ้าที่นี่นุ่มหนักนี่คือกัดไปปุ๊บเจอไส้กับขนมปังเท่านั้น
ไม่ได้มีช่องว่างระหว่างไส้กับขนมปัง

นั่นแหละคือความนุ่มหนักของเขาไปลองทานกันดูได้นะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีนี่คุณตำรวจยังติดใจ
และที่สำคัญไปส่งทีเนี่ยโอ้โห

ใครที่เป็นสายขนมปังไม่ควรพลาดร้านนี้
พิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ร้านหมี่ปังตำบลดอนหัวล่อนะครับ

เทศบาลเมืองชนบุรีราคาขายปลีกชิ้นละสิบบาท
แต่ถ้าขายส่งซื้อเยอะก็ลดลงหน่อย